อันนี้เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นกลางกรุงแถวบางซื่อ
ก็เห็นถือปืนมาแบบนี้จะปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้
แต่เห็นถือปืนกลแบบนี้กลัวเอาไว้ก่อนค่ะ
เห็นบอกว่าเที่ยวไปขู่ชาวบ้านแล้วมีการเอาปืนตบชาวบ้านด้วยนะ
เป็นคุณคุณเจอแบบนี้คุณเห็นแบบนี้กลัวไหมอะ
กลัวสิคุณนี่ถืออาวุธสงครามมาแบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุกราดยิงหรือเปล่านะ
คือคือปืนจริงปืนปลอมอะเดี๋ยวว่ากันค่ะแต่เนี่ยเขาเข้าไปในย่านชุมชน
ชุมชนตึกแดงตรงบางซื่อคุณ

โอ้ยคนในชุมชนก็หวาดกลัวสิคะ
แล้วเห็นบอกว่าผู้ชายคนนี้เอาปืนไปฟาดหัวคนในชุมชน
ทีนี้หลังจากไปทำร้ายคนในชุมชนนะ
ก็ไปกระโดดเล่นน้ำในคลองเปรมประชากรตะโกน

ชาวบ้านเขาเห็นนะเขาให้ตำรวจมาจัดการ
แต่พอตำรวจมาถึงอ้าวก็ไหว้ข้ามฝั่งคลอง

ไหนไหนไหนตอนที่ร้องเพลงโวยวายอะเป็นยังไงลองฟังหน่อยนะคะ
เนี่ยขึ้นมานี่แล้วมาฝั่งนี้แล้ว

คนเนี่ยคนไหว้อยู่นี่

นักข่าวของเรานะไปที่ชุมชนตึกแดง
ชุมชนนี้คือเขาอยู่กันแบบอยู่กันหนาแน่นนะคะ
แล้วมันทะลุออกได้หลายซอยด้วย

โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเศษสองค่ะ
เด็กนักเรียนเป็นพันนะต้องเข้าออกโรงเรียนอะ

คุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อ
ผู้ชายคนนี้นะเคยอยู่ในชุมชนนี่แหละ
แต่มันหายไปไหนหายหน้าหายตาไปนานแล้ว
นี่เพิ่งจะมาเจอตัวอีกครั้งนึงนั่นแหละ

ตำรวจที่สอนอเตาปูน

เขาเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาไม่กี่วันนี้เอง

ปืนกลนั้นน่ะปืนจริงปืนปลอม
อยากรู้เออเพราะว่าเขาเอาไปขู่ลูกน้องด้วยไงคือเขาบอกว่าตำรวจบอกว่า
ปืนที่เห็นเนี้ยเป็นปืนปลอมเป็นบีบีกัน แล้วที่เอาไปขู่ลูกน้องอะ
เพราะว่าไม่ยอมดูแลบ้านตอนที่ปุ๊กไปติดคุกคือปล่อยให้แบบบ้านรกอะค่ะ
น้ำไฟถูกตัดปุ๊กก็เลยโมโหเอาปืนปลอมไปฟาดหัวคนคนนั้น
เบื้องต้นเนี่ยตรวจฉี่ปุ๊กหน่อยนะตำรวจบอกว่าตรวจแล้วม่วงสิคะ
ก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีเรื่องของการเสพยาเสพติด
ส่วนข้อหาอื่นที่เข้าไปสร้างความวุ่นวายในชุมชนเดี๋ยวรอนะ
ให้เจ้าทุกข์ก็คือคนในชุมชนมาแจ้งความเดี๋ยวตำรวจจะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติม
นี่เพิ่งจะพ้นโทษยาเสพติดมาไม่กี่วันตรวจฉี่อีกก็ม่วงอีกเนี่ยนะคะ